ครูใหญ่มีอะไรอยากจะบอกผ่านโฆษกไปถึงนายกหรือไปถึงรัฐบาล

ก็อยากจะฝากนะครับก่อนที่จะถึงเรื่องเหตุการณ์วันพรุ่งนี้นะครับ
ก็อยากจะฝากผ่านท่านโฆษกรัฐบาลไปสู่ท่านนายกว่า
สลักแรกที่เราจะแก้ไขปัญหาที่มันเดินมาจนถึงทางที่มันแคบนะครับ
ตอนนี้ได้ก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกเพื่อเปิดทาง
ให้เกิดความจริงใจในการแก้ไขปัญหานะครับ
นำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูลนะครับแก้ในที่นี้ไม่ได้แก้เพื่อใช้นะครับ
แต่แก้เพื่อให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของประชาชน
แล้วก็ฝากนะครับไปถึงรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ในวันพรุ่งนี้
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมจะไม่มีความ วุ่นวายนะครับ
ไม่มีการใช้ความรุนแรงใดทั้งสิ้นนะครับ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันฝากรัฐบาลด้วยแล้วกันนะครับ
อย่าพยายามในการสร้างสถานการณ์สร้างเงื่อนไขเพื่อให้เกิดความรุนแรง
ให้เกิดเงื่อนไขในการกระชับอำนาจหรือรวบอำนาจ
ที่มีคำถามว่าตอนนี้เราจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องการรัฐประหารอยู่อีกเหรอ
นั่นก็เพราะว่าคนที่มีอำนาจอยู่ในตอนนี้ก็มาจากการรัฐประหารและสืบทอดอำนาจ
คงไม่แปลกอะไรที่เขาจะใช้วิธีการแบบเดิมนะครับในการรักษาอำนาจเอาไว้
ดังนั้นการมีกระแสข่าวเรื่องการรัฐประหารคือความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐบาล
ที่จะอาจจะพยายามใช้วิธีการสกปรกในการรักษาอำนาจไว้ก็เป็นได้ครับ
อืมครูใหญ่ไม่เพิ่มเติมนะคะเอาเท่านี้นะคะ
ครับผมผมไม่เพิ่มเติมครับ ค่ะงั้นฉันปิดท้ายที่โฆษกค่ะจบรายการไปพร้อมกันเลยค่ะเชิญท่านค่ะ ครับ
ตราบใดที่การชุมนุม อยู่ด้วยความสงบเรียบร้อยภายใต้กฎหมาย
ของราชการหรือของประชาชนอันนี้สามารถดำเนินการได้
แล้วที่สำคัญนะครับต้องไม่จาบจ้วงล่วงเกินสถาบัน
อันเป็นที่รักของไทยก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์
อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการในส่วนของกฎหมาย
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดในแถลงการว่า

ก็เพื่อที่จะให้ผู้ชุมนุมได้ทราบว่าไม่ใช่เฉพาะประเด็นไหน
ทุกประเด็นในเรื่องของทุกข้อกฎหมายจะต้องพึงระวัง
เมื่อเจ้าหน้าที่เขามีการเตือน
ก็ขอให้รับทราบในส่วนของที่อาจจะระเมิดในส่วนของ

หรือว่าจะมีเริ่มการกระทำที่ผิดกฎหมาย
นะครับในส่วนของประเด็นเรื่องของการที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ย

ท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันโอชา
ได้พูดอยู่ตลอดเวลาว่าท่านมองในเรื่องของผู้ชุมนุม

ไม่ได้ต้องการที่จะให้เกิดความรุนแรงในสถานการณ์ใดเลยก็ตาม
แล้วก็เรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่เฉพาะดูแลในเรื่องของความปลอดภัย
ของทรัพย์สินของทางราชการอย่างเดียว

ไม่ให้เกิดการปะทะจากกลุ่มที่อาจจะ ประสงค์ร้าย

อันนั้นก็ต้องเข้าไประงับเหตุ
และที่สำคัญท่านนายกประยุทธ์จันโอชาเองตอนนี้เนี่ย
กำลังเดินหน้าเต็มที่ในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ

นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของโควิดเรามาได้ดีแล้ว

มาตรการต่างที่เราจะดำเนินการต่อไป
เพื่อให้คนไทยสามารถที่จะเป็นเวทีโลก

แต่ในอนาคตสามารถที่จะกลับมายืนหยัด
ในเรื่องของเศรษฐกิจของไทยได้ด้วยเท่านั้นเอง

ทางทีมไทยรัฐทีวีอาจจะต้องรบกวนท่านโฆษกเข้าสาย
นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะทางรายการถามตรงงดนะคะ
แต่ว่าทางไทยรัฐจะถ่ายทอดยาวเลย
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ติดตามกันได้กับรายการพิเศษนะคะ
เบื้องต้นวันนี้ขอบคุณครูใหญ่นะคะ

ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านโฆษกในรายการนะคะ